สัปดาห์แรกของฟุตซอลลีกครับก็มีตัวเลขที่น่าสนใจเกิดขึ้นซึ่งทีมเจ้าเก่าที่ยังครองสถิติแฟนฟุตบอลสูงสุดก็คือสุราษฎร์ธานีนะครับ
ยังเป็นแกนหลักครับที่ถือว่ามีกระแสในการดูฟุตซอลที่เยอะจริงครับ
ยอดผู้ชมรวมทั้งหมด เจ็ด สนามอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน
โดยเกมที่มีคนดูมากสุดก็คือเกมที่สุราษฎร์ธานีเปิดรัง ช้างตะปีอารีนาเสมอกับราชนาวีไป สี่สี่
มีคนดูทั้งหมดครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คน ซึ่งถือว่าเกินครึ่งหนึ่งของยอดรวมทั้งเจ็ดสนามเลยนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ สามพันสี่ร้อยเก้า คน ขณะที่การทำ
ประตูในสัปดาห์แรกครับมีการยิงกันอย่างถล่มทลายถึงสามสิบเอ็ดลูก
ซึ่งคู่ที่มีการยิงมากสุดอยู่ที่สิบประตูครับเกมที่ห้องเย็นท่าข้าม
ของซีซั่นนี้เกิดขึ้นทันทีจากคทาวุฒิผู้พันธ์กองหน้าของห้องเย็นท่าข้ามพร้อม
กับขึ้นนำดาวสันโวด้วย
ระงับสิทธิ์การแข่งขันกรณีที่ค้างค่าจ้างนักเตะจนทำให้ทุกคนในทีมนั้นได้รับผลกระทบ
ซึ่งการพิชาชนะการีครับถือว่าเดือดร้อนหนักกว่าเนื่องจากว่า พอไม่มีรายได้แล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีอาการบาดเจ็บเข้ามาอีกครับเจ็บหัวเข่าต้องเข้ารับการผ่าตัด
ล่าสุดรุ่นพี่ในสีหมอกนะครับหลายคนไม่ทอดทิ้งน้องครับ
พร้อมใจกันนำเสื้อแข่งขันที่เคยใส่ลงสนามออกมาประมูลเพื่อช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล
แล้วก็วิศนุศักดิ์ อุ่นน้อยนะครับ
ซึ่งหลายคนนะครับก็มีการโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองครับ
ใครสนใจครับเราเป็นหนึ่งช่องทางนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ขึ้นแล้วบนหน้าจอนะครับ
สามารถที่จะช่วยกันสมทบทุนตรงนี้ได้ครับได้ที่บัญชีของการพิชาเลยครับ
ธนาคารกรุงไทยเลขที่ เก้า หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หก สาม สี่ นะครับ
หน้าจอก็ถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็ไปร่วมกันช่วยเหลือน้องหน่อยครับ
ส่วนการแข่งขันจักรยานการกุศลครับปั่นปันใจให้เด็กกำพร้าครั้งที่สี่
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
มีนักปั่นเข้าร่วมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเพื่อระดมทุนหารายได้ช่วยเหลือ
แล้วก็ส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับเด็กกำพระมูลนิธินะครับ
อัลกาซัสนะครับก็ไปติดตามกันได้ซึ่งแชมป์ ประเภททีมนะครับ
แล้วก็แชมป์ประเภทปั่นสวยงามเป็นของชมรมจักรยานบังมดครับ